ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค เอาตรงเนี้ย อะ ใครยกขา นี้ ได้ได้ได้

เอาพูด งานวันนี้ก่อนไหม เอาไม่เอาโอเค ได้ค่ะ อ่าโอเคพร้อม อ่า อ่าเข้าเรื่องเลย

เหมือนมันก็อาจเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่

เพราะว่าจริงเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนที่บอกว่าเป็น แฟนคลับเราด้วย เป็นห่วง ค่ะ อือ หือ

เพราะว่าคือจะเห็นแค่แรก
หรือว่าแบบจังหวะที่เราเข้าไปดูแบบ
แต่ปกติเราก็จะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว
อืมอย่างแฟนคลับที่เขาเข้ามาเป็นห่วงเราเพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากเขาเรา รู้สึกยังไงบ้าง ค่ะ

เราก็เชื่อว่าหลายๆคนเขาเข้าใจแหละค่ะแล้วก็
เราก็ต้องขอบคุณที่เขาเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าโดยส่วนตัวเราโอเคค่ะ
หมายถึงว่าเราเราไม่ได้แบบว่า
รู้สึกว่ามันมันกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเรา
เรารู้สึกว่าเราจัดการกับความรู้สึกนี้ได้

เขาว่ายังไงบ้าง เออ
คือโดยส่วนตัวเขา

แต่ว่าจริงๆเขาก็เขาก็เสียใจแหละแล้วก็
เขาก็ขอโทษที่มันแบบ เอ่อมากระทบถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น

แบบไม่อยากให้สาคบไป กับปั้น จัน ไป เออไม่อยากให้ ค่ะ อืม

คือเรื่องเรื่องหลายๆอย่าง

แต่ว่าเรื่องอันนี้ก็เราว่า
ก็ค่อยว่ากันไปแหละเนาะ
ก็โดยส่วนตัวเราก็ยังไม่ได้บอก

เรามีความรู้สึกยังไงกับกับแฟนคลับเราส่วนหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอนี้มา เออ
เรื่องเราก็คงไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรยังไง
ก็ เข้าใจได้ว่าทั้งคือเรื่องแบบนี้มันก็มีตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ
คือหมายถึงว่าเวลาเรามีข่าวกับใครอะ
มันก็จะมีเรื่องอะไรแบบนี้มาสองด้านอยู่เสมออยู่แล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงเป็นเรื่องปกติแหละ
ที่เราที่เราเจอ แต่ครั้งนี้มันด
ดูเหมือนแรงกว่าครั้งก่อนๆไหมอะเพราะว่าเหมือนบางคนก็บอกว่าแบบจะไม่ติดตามเราจะไม่มีแล้ว
เพราะว่ามันอาจจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นข่าว
หรือว่ามันมีข่าวอะไรแบบนี้กันทั้งคู่ด้วยมั้งคะ
มันก็เลยอาจจะดูรุนแรงแต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็เออไม่ไม่ได้แบบซีเรียสมากค่ะ เออจริงๆแล้วมันทำให้เราถอย
เอาจริงๆเรื่องข่าวหรือว่าเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกัน

มันมีรูปที่ฐิสาลงเป็นรูปจับมือแล้ว คนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าแบบเหมือนแบบฐิสาเปิดตัวแล้วว่าแบบจะอยู่ค่อือหือ
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ

อย่างที่บอกไปเห็นไหมคือขนาดแบบก่อนหน้านี้ที่พี่ๆเคยถามว่าทำไมถึงไม่ลงรูปคู่อะไรเงี้ย
เพราะว่าแบบเหมือนบางทีเวลาเราลงอะไรไปคนก็จะคิด กันไปอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบเออพอรูปเนี้ยมันก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงที่แบบเหมือนอย่างที่เราบอกไปคนก็อาจจะคิดเป็นอย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบ เอออย่าเพิ่งคิดกันไปก่อนอะไร
ความหมายของรูปเราเราตั้งใจที่จะโพสต์ถึงเขาหรือหรือว่าจริงๆไม่ได้เกี่ยว เออจริงๆ
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้มันมันก็มีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยอะค่ะที่ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่เขาด้วย มันเป็นเรื่องของเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยอะโอเค คือพี่เขาเราก็ให้กำลังใจส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของเราเราก็ มีส่วนที่แบบเออเราก็ให้กำลังใจคนรอบข้างเราให้กำลังใจเราด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ คือมันหลาย ๆ อย่างเราก็เลยแบบ เออโอเค ถือว่าเป็นการให้กำลังใจหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ ใน เวลานั้น ก็คือเอา
แหละส่วนหนึ่งถูกไหม ด้วยเออ คือคือเราก็ให้กำลังใจเขา
คือแต่ว่าสุดท้ายมันก็เราก็ต้องกลับมามองพิจารณาเองว่าเออเราจะไปต่อหรือเราจะไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับ
ทั้งตัวเราเองตัวพี่เขาเองค่ะ แปล ว่าสิ่งที่เข้า มามัน ไม่ได้มี ผลต่อการตัดสินใจทิสามันคืออยู่ที่ตัวทิสากับตัวเขามากกว่า ตอนนี้พิจารณาตัดสินหรือยัง ใช่ค่ะใช่สำหรับเรานะแต่ว่าเราเราก็คือทุกคนมีมีสิทธิ์ที่จะแบบพูดหรือว่ามาจะคอมเมนต์จะอะไรก็ได้ค่ะอันนี้เราเราไม่เคยว่าอะไรเลย แล้วสถานะวันนี้มันเป็นยังไงเพราะเหมือนแบบว่าก็เห็นมีการติดตามกันไปไปวัด กัน อืมไปมาเออก็ก็ยังค่อยๆคุยกันเหมือนเดิม
ยังยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรระบุว่าอะไรชัดเจนอะไรเงี้ย
เราก็ อย่างที่เราบอกไปทุกรอบแหละอยากค่อยๆคุยกันไปช้าๆดีกว่า
เพราะว่า อืมอนาคตมันก็ไม่แน่นอน
ค่ะใช่ เออสรุปแล้วณตอนนี้

อืมคือจริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยได้ติดตามข่าวตั้งแต่แรกแล้ว อ่า
แล้วก็คุยก็คุยกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกไปคือยังไม่ได้แบบอยากบอกว่าเออสรุปอะไรยังไง

รอให้มันแบบ มัน มันชัดเจนกว่านี้ก่อนดีกว่าค่ะ

แต่ ตอนนี้เขาเจอก่อนพี่ปั้นเขาออกมาบอกประมาณว่าเออเขาก็รู้อยู่แหละว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างจะมาทางเขาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเขาพูด อืม
เขาพูดอย่างนี้เหรอ เห็นด้วยกับที่เขาพูดไหมหรือว่าจริงกับที่เขาพูดไหมอะไร

เนาะเพราะว่าก็
พอคุยกันมากขึ้นมันก็ได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าถ้าหมายถึงว่าจะพัฒนากันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ดีเลย มันมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆไหม อืมถ้า เอ่อ
อย่างที่คือมันก็ดีขึ้นแต่ว่า เราก็ยังไม่ฟันธงว่า
จะสรุปว่าเป็นแบบไหนดีกว่าอืม เหมือนว่าถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักที่อาจจะแบบกึ่งรักกึ่งเศร้าไม่ไม่ค่อยแบบ อยากจะพูดตรงๆ ค่ะ เออถ้า
ไม่อยากให้แบบทุกคนเข้าใจผิดไป